ยังอยู่กันที่เรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะคะ
ล่าสุดนี้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถตู้
ที่พานักท่องเที่ยวต่างชาติจะไปเที่ยวน้ำตกที่กาญจนบุรี
แต่รถเสียหลักแล้วไปพุ่งชนต้นไม้
ก็เลยทำให้มีผู้บาดเจ็บจำนวนมากนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหากับคนขับรถตู้นี่แหละค่ะ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
และยังทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนมาก
มีกล้องหน้ารถสามารถบันทึกเหตุการณ์
ระทึกครั้งนี้เอาไว้ได้ค่ะไปดูภาพกันก่อนเลยค่ะ
โอ้โหถึงขนาดเสียหลักและพลิกคว่ำคือขับด้วยความเร็วมาก
อย่างที่คุณมลดีกับคุณผู้ชมเห็นเห็นไหมคะ
คือเร็วอะ แล้วก็เลยเสียหลัก ค่ะ
เสียหลักแล้วถึงกับพลิกคว่ำแล้วไปชนกับต้น
ไม้เลย ดู สิคะจากภาพโอ้ นะคะ

เบรกตัวโก่งเบรกกันเกือบไม่ทันเลยนะคะ
นี่เป็นภาพที่บันทึกจากกล้องหน้ารถนะคะ

ซึ่งทำให้เห็นเหตุการณ์วินาทีชีวิต
เพราะรถตู้คันนี้ขับมาด้วยความเร็วบนไหลทางด้านขวา
บนถนนเพชรเกษมตำบลบางแขมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ก่อนที่ในที่สุดแล้วเสียหลักพุ่งชนต้นไม้เกาะกลางถนน
จนมีคนบาดเจ็บจำนวนมากเลยค่ะ
หลังเหตุการณ์ผ่านไปนะคะตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย

แล้วก็เร่งให้การช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเกือบทั้งหมดนะคะ
ก็คือเกาหลีในเจ็ดคน เยอรมันหนึ่งคน อินโดนีเซียหนึ่งคน
รวมทั้งคนขับรถเป็นสิบคนด้วยกันค่ะ
ทราบชื่อคนขับรถตู้คือนายธินกรมีเขา
อายุ ยี่สิบแปด ปีก็บาดเจ็บศีรษะแตก
ส่วนผู้บาดเจ็บชาวต่างชาติถูกช่วยเหลือ
นำส่งไปรักษาที่โรงพยาบาล
ทะเบียน หนึ่งศูนย์ สองหนึ่งเก้าหก สุพรรณบุรี
สภาพรถเนี่ยสภาพท้ายรถก็ได้รับความเสียหายไปด้วยนะคะ
ด้านนายธินกรซึ่งเป็นคนขับรถตู้คันนี้ค่ะ
เขาเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็พานักท่องเที่ยวต่างชาติ

มุ่งหน้าไปยังน้ำตกเอราวันที่กาญจนบุรี
พอมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยรถเสียหลักตกข้างทาง
เขาก็เลยหักพวงมาลัยก่อนที่รถจะเสียการทรงตัว
รถจึงหมุนปัดไปชนกับต้นไม้บริเวณร่องเกาะกลางถนน
แต่ยังเคราะห์ดีมากนะคะมีแค่ผู้บาดเจ็บไม่มีผู้เสียชีวิต
ขณะเดียวกันตำรวจก็ยังสอบปากคำนายธินกร

และตรวจสอบกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ

เบื้องต้นตั้งข้อกล่าวหาคนขับรถ
ว่าขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
และทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากค่ะ
จากคลิปที่เห็นก็ต้องบอกว่าประมาทจริงแหละคือขับมาด้วยความเร็วมาก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นฉุกเฉินกระทันหัน
ความเร็วระดับนี้เนี่ยเบรกก็คือมีแต่เสียหลักอย่างเดียวเลย อ๋อนะคะ
เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนให้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ